แต่ท้ายที่สุดแล้วจ้าเหมือนมีคลิปออกมา
เดี๋ยวไปดูกันสิว่าตกลงใครกันแน่ที่ปากแข็ง
แล้วสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าค่ะ

คู่ของนางเอกสาวหน้าสวยแซมมี่คาเวล
และนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีตั้มวราวุฒิออกอาการหน้าบาน
หลังมีคลิปของนางเอกสาวบอกรักหนุ่มตั้ม
ผ่านเฟซบุ๊คไลฟ์บนโลกโซเชียล
ล่าสุดสาวแซมมี่ก็ได้เคลียร์ชัดเกี่ยวกับคลิปนี้ว่า
ระหว่างที่มีการพูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนๆผ่านโปรแกรมไลฟ์
ก็มีกลุ่มแฟนคลับส่งข้อความถึงนักร้องหนุ่มเข้ามา
พร้อมย้ำสถานะความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มว่าเป็นพี่น้องเหมือนเดิม
และย้ำชัดว่าเธอไม่ได้ห่วงกล้างหรือให้ความหวังแต่อย่างใด
แค่ยังมีความรู้สึกดีในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง
ซึ่งก็แอบหวั่นว่าการมีข่าวกับหนุ่มๆพร้อมกันหลายคน
ก็อาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นสาวเจ้าชู้ค่ะ
คือจริงๆแล้วว่าหนูเล่นไลฟ์แล้วมีคนคอมเมนต์มาเยอะมาก
พูดถึงน้องตั้มแล้วจริงหนูไม่ได้พูดนะ
แต่หนูอ่านคอมเมนต์แล้วอ่านไม่จบแค่นั้นเองค่ะ
ก็เล่นอยู่กับเพื่อนใช่เพื่อนก็ชอบชง
ว่าแบบเป็นสี่โพดำหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ

ไม่กักนะคือหนูก็ชัดเจนมามาตลอดว่าแบบว่าว่าเป็นอะไรกันด้วยนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างแฮปปี้ทุกวันนี้ก็มีไลน์นิดหน่อย
ซึ่งเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราชอบน้องเขา
แบบในฐานะเหมือนเป็นแฟนคลับคนนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเลิกจีบเราแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบทะเลาะกัน
หรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีต่อกันนึกออกป่ะคะ
แต่หลายคนก็น่าจะมองว่าหนูเจ้าชู้ไปแล้วแหละ
ตอนนี้ก็จริงแล้วแล้วแต่คนมองมากกว่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้พูดได้ชี้แจงอะไรแล้วก็เราก็พูดค่ะ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องหน้าอกหน้าใจ

ว่าไม่ได้ไปขึ้นเคียงผ่านมีดหมอแต่อย่างใด
แต่เป็นเพราะน้ำหนักที่พุ่งปรี๊ดจนทำให้ดูอวบขึ้น
ก่อนจะออกตัวว่าหากอนาคตจะพึ่งมีดหมอ
คงเลือกลดแก้มบริเวณใบหน้าก่อนจะดีกว่า
เรื่องหน้าอกไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ค่ะ
อ้วนขึ้นค่ะ
สั้นๆเลยคือเป็นช่วงที่แบบว่า
ว่างก็เยอะนะแต่ก็ออกกำลังกายเยอะ
ไม่รู้บึกหรืออ้วนหรือไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ

เรื่องหน้าอกอะคะไม่ค่ะไม่ค่ะ

ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หน้าอกกับปัญหาอยู่ที่หน้าหนูมากกว่า
คือหนูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องหน้าอกไง
เรื่องหน้ามันค่อนข้างเวลาออกกล้องถ่ายละครอะไรอย่างนี้

คงทำแบบเอาหน้าออกอะ
เออทำยังไงก็ได้ให้ให้ลดแก้ม